คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันสักหน่อยนะครับ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่โค้งแห่งหนึ่งที่อุบลราชธานี
แต่ทีนี้มีเรื่องหลอนตรงที่ว่าคนที่ไปช่วย
เขาบอกว่าเห็นรถคันนี้กำลังจะจมน้ำ
แต่เห็นผู้หญิงยืนท้ายรถกระบะ
ตะโกนบอกช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย
ทั้งที่รถคันนี้มีผู้ชายขับรถมาแค่คนเดียว
คุณผู้ชมไปดูช่วงจังหวะวินาทีในการช่วยเหลือผู้ชายคนขับหน่อยฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะดำน้ำลงไปนะ
ทุบกระจกรถจนกระทั่งสามารถที่จะดึงคนขับผู้ชายคนนี้ขึ้นมาได้
ซีดแล้วนะคุณนะเพราะว่าจมน้ำอยู่นาน
กว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถมุดน้ำลงไปทุบกระจกช่วยเหลือได้
ทีนี้ก็ต้องเร่งปั๊มหัวใจก่อนจะรีบนำตัว
ส่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี
ทำการช่วยเหลือแล้วก็ฟื้นคืนชีพระดับสูงนะครับ
ก่อนหน้านี้ตำรวจภูธรเมืองอุบลนะฮะรับแจ้งว่าเหตุมีกระบะเสียหลักแหกโค้งครับ
โค้งตรงนี้คือโค้งบุ่งกาแซวถนนเรียบแม่น้ำมูล
ตำบลในเมืองจังหวัดอุบลนะครับ
รถที่ตกลงไปตกลงไปในแม่น้ำมูลเลยนะฮะ
ที่เกิดเหตุได้รับแจ้งว่ามีผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายในรถ
ไม่สามารถออกจากรถได้จนกระทั่งรถจมลงไปทั้งคัน
พอไปถึงพบพลเมืองดีและเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร
กำลังพยายามช่วยเหลือชายคนดังกล่าว
ออกมาจากตัวรถในสภาพหมดสตินะครับ
ส่วนภายในน้ำเนี่ยพบรถกระบะอิซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียนผอพึ่งต่อเต่า
อุบลราชธานีจมห่างจากตลิ่งไปประมาณสิบเมตร
ลักษณะรถพุ่งลงไปนะครับ ทีนี้พลเมืองดีที่เจอเรื่องหลอนๆด้วย
แล้วก็เป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ภายในรถนะคุณนะ
พลเมืองดีคนนี้ก็คือพี่วิชัยจันทวินัน
กระโดดลงไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาจากรถ

เขาและเพื่อนกำลังนั่งเล่นอยู่บริเวณท่าน้ำ
วัดสุปัตนารามก็ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตร
โอ้โหตอนนั้นได้ยินเสียงแบบบึ้ม
เขานึกว่าเสียงจุดพลุ
ทีนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาดูทันทีอ้าวไม่ใช่แล้ว
เห็นไฟจากรถกระบะที่กำลังจะจมน้ำลงไปนะฮะ
เขายืนยันบอกโอ้โหรถคงมาเร็วเพราะไม่มีเสียงเบรกเลย
แต่อีกเรื่องที่สำคัญตอนมาถึงเขาเห็นผู้หญิง
เห็นเป็นร่างผู้หญิงยืนอยู่ท้ายรถกระบะด้วย
ฟังเสียงเขาเล่าให้ฟังนะฮะ
คนเจ็บนั่นตอนเราเราเห็นเขาอยู่ตรงไหนครับ เขาอยู่ในรถครับ
ก็คืออยู่ในรถเขาทุบกระจกเขาทุบกระจกแต่มันทุบไม่ได้รถก็ไหลลงไปเรื่อยแต่ถามว่ามาตอนนั้นเนี่ยเห็นเหมือนจะเห็นผู้หญิงด้วยผมเหมือนเห็นผู้หญิงอยู่ท้ายรถนะ

เปล่าแต่ทีนี้ผมสองคนกับเพื่อนผมได้ยินเสียง ว่า ซอยเน่ซอยเน่เสียงประมาณนี้ครับ ก็ได้ยินประมาณนี้ แล้วรถก็ค่อยๆไหลลงไป ไม่ถึงสิบวินาที
รถหายไปเลย โอ้โหเขาบอกรถจมลงไปเร็วมากนะฮะ
เอาเรื่องของการช่วยเหลือคนก่อนนะฮะ
เพราะว่าตอนนั้นเขาเองแล้วก็เจ้าหน้าที่

แต่ทีนี้รถมันจมน้ำลงไปอย่างรวดเร็ว

ทีนี้มีคนพายเรือเป็นชาวบ้านที่หาปลา

ขอให้พายเรือมาใกล้จุดที่รถจมไป

ก็เอาแม่แรงดำน้ำลงไป
จนกระทั่งเท้าไปเหยียบตรงกระจกรถได้
ก็รีบทุบกระจกรถกระบะคันนี้
แล้วก็ดำน้ำเข้าไปเอาตัวคนขับออกมา
สภาพหมดสติตัวซีดแล้วนะครับ
ล่าสุดเนี่ยเสียชีวิตนะคุณนะ

แล้วก็ยืนยันตัวตนผู้เสียชีวิต
คือนายสุภาชัยแสงสมอายุสามสิบแปดปี

ครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ทีนี้ฮะเรื่องหลอนที่ทางพี่วิชัยเนี่ย

เขาบอกว่าตอนนั้นนะเห็นผู้หญิง
ร่างผู้หญิงยืนอยู่ท้ายรถกระบะ
เหมือนพูดร้องขอความช่วยเหลือช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย

ก็พยายามลงไปช่วยคนที่อยู่ในรถก่อนนะครับ
เขาบอกว่าไม่รู้เรื่องหลอนตรงนี้มันเกิดจากอะไร
โค้งอาถรรพ์หรือไม่อย่างไรนะ
เพราะชาวบ้านบอกว่าไม่ค่อยเคยเกิดอุบัติเหตุตรงนี้มากหรอก
แต่คราวนี้มาเกิดอุบัติเหตุจนคนตายนะครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็นทางที่กำลังก่อสร้างนะคุณ นะ ไม่มีขอบทาง มีแต่ฟุตบาทตรงนี้แล้วก็รถเนี่ย เสยฟุตบาทกระเด็นตกลงไปในน้ำเลยจนมีคนตายครั้งนี้เป็นคุณครูนะ นี่ ค่ะ เนี่ยค่ะ อืม